เหตุการณ์ที่เราจะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้เนี่ย
เรื่องนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหญิงของวงการบันเทิง

เมื่อวานก็ตามข่าวกันมาตลอดว่าเธอเนี่ยโดนขโมยทรัพย์สินไป
มูลค่าเป็นสิบล้านแต่สุดท้ายมันไม่ใช่สิบล้านนะคุณผู้ชม
เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่อะ ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
นี่คือทรัพย์สินที่หายไป
แล้วรู้ตัวแล้วคนที่ก่อเหตุเป็นคนใกล้ตัวด้วยค่ะ
ซึ่งก็รับสารภาพนะ
ว่าที่ทำไปเป็นเพราะว่าติดพนันออนไลน์นะ
คนใกล้ชิดของคุณแอนทองประสม
ดาราแล้วก็ผู้จัดละครคนดังเนี่ยก็มีการโพสต์ไอจีส่วนตัว
เป็นภาพของคุณแอนสีหน้าแบบเคร่งเครียดเลยแล้วก็บอกว่า
เนี่ยคุณแอนกับผู้จัดการเดินทางมาแจ้งความที่สนทองหล่อ
เพราะว่าโดนคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินในคอนโดแถวทองหล่อ
นักข่าวของเราก็เลยสอบถามไปที่ผู้จัดการค่ะพี่สมเกียรติคุณานิธิพงศ์นะคะ
ก็บอกว่าจริงเรื่องของการแจ้งความเนี่ยนะ คุณแอนเนี่ยแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่ห้าวันที่แล้ว
มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นมาวันที่ยี่สิบสองมั้งคะ
แต่ว่าคือที่ไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะอะไรกลัว
กลัวว่าคนร้ายที่ขโมยไปจะเอาทรัพย์สินไปแปลงเป็นอย่างอื่น
รวมถึงกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะตามจับตัวไม่ได้ไงก็เลยไม่อยากให้รู้ความเคลื่อนไหวก่อน
สินที่ถูกขโมยไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับนาฬิกาเงินสด
มูลค่าความเสียหายอย่างที่บอก ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนกว่าบาทนะคะ
ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่คอนโดเองก็ให้ความร่วมมือ
ก็คือเอากล้องวงจรปิดมาให้ตรวจสอบแล้วคนใกล้ชิดที่เข้าออกห้องของคุณแอนได้
ก็จะมีอยู่ประมาณเนี่ยหกเจ็ดคนทีนี้ก็มีการสอบปากคำทุกคนเลยนะ
บงแม่บ้านคนที่มาดูแลเรื่องเสื้อผ้าผู้ติดตามอะไรทั้งหมดอะค่ะ
ทีนี้คนที่ก่อเหตุตำรวจก็ฆ่าตั้งแต่ต้นแล้วแหละต้องเป็นคนที่คุณแอนรู้จัก
คือเข้านอกออกในห้องของคุณแอนได้คุณแอนก็เลยยังไม่อยากให้เป็นข่าว
จนเมื่อวานนี้ค่ะตอนหกโมงเย็นผู้กำกับที่สอนอทองหล่อเนี่ย
จับตัวคนก่อเหตุได้แล้วเป็นผู้ช่วยเลขาของคุณแอนเนี่ยแหละ
ชื่อว่านางสาวพัฒนรีหรือว่านุ้ยอายุสามสิบสามปีพอจับตัวมาได้แล้วนะ
คนก่อเหตุก็สารภาพว่าเอาทรัพย์สินของพี่แอนไปจริง
หนูติดหนี้พนันออนไลน์ แล้วถามว่าแล้วทรัพย์สินทำยังไงอะ
ตามคืนมาได้เกือบหมดแล้วนะคะเพราะว่าตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
เขาเอาทรัพย์สินไปจำนำ แล้วไปจำนำในราคาที่ถูกอะคุณ ค่ะ
ถูกกว่าที่มันควรจะเป็นนะคะ
เขาก็ไปตามจากโรงรับจำนำโรงรับจำนำมา
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะคะลักทรัพย์ของนายจ้างในเคหสถาน
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอนะรายละเอียดต่างเนี่ย
เดี๋ยวคุณแอนจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นว่าสุดท้ายคนที่ไว้ใจก็ร้ายที่สุด ค่ะ